โรงพยาบาลจิตเวชมาแล้วก็ปรากฏไปน้อยใจพ่อแม่ ครับ อืม
คุ้มคลั่งทำลายข้าวของเขามีไม้ไผ่ยาวสักประมาณสองเมตรได้
แล้วเดี๋ยวคุณสองคนคุณผู้ชมดูนะนู่นนู่น

หลังคาลงมาลงมา ลงมากับลาเอ้ยเนาะเหลือส่วนพ่อส่วนแม่เหลือส่วนพี่ส่วนน้องแน่
ลงมาล่ะลงมาลงมามีหยังมาคุยพี่บ่เข้าใจหยังก็พอแม่
ลงมาลูกเอ ยลงมา นี่ โอ้ ยไม่ ค่ะ
ไม่ร้อนเหรอ ก็ร้อนนั่นแหละ ให้หลูโตนพ่อแม่หน่อยให้สงสารพ่อแม่หน่อย
แต่นี่อยากจะบอกว่าไอ้ที่ปีนขึ้นไปบนหลังคา
จะทำสิ่งที่มันร้อนขึ้นกว่าเดิมเพราะอะไรตั้งใจจะจุดไฟเผา
โอ้บนหลังคาเลยนี่เกิดเหตุช่วงประมาณบ่ายสองนะ
เมื่อวานตำรวจที่สพนแสงที่อุดรเขาก็เอากำลังตำรวจไปค่ะ
พร้อมด้วยอาสากู้ภัยไปที่บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านโคกสว่าง
ที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรเนี่ยนะ
นายอานนท์ชัยสงฆ์อายุ ยี่สิบแปด ปีสภาพเขาอยู่บนนู้นนะคะ
ทีแรกก็เดินไปเดินมานะแล้วในมือถือเป็นไม้ไผ่ยาวสักสองเมตร
ปลายไม้ไผ่พันด้วยยางในของรถมอเตอร์ไซค์
จะจุดไฟเห็นไหมที่มันยื่นออกมา
จะจุดไฟเผาหลังคาบ้านดูสิคะ
แต่มันเผามันไม่มีอะไรเป็นเชื้อไฟมีแต่หลังคาสังกษีข้างบนแบบนั้นนะคะแล้ว
ด้านล่างเนี่ยมีนายอนัญชัยสงฆ์พ่อพ่อของอานนท์เนี่ยอยู่ด้านล่าง
ตะโกนเกลี้ยกล่อมลงมาลงมาอยู่แบบนี้
เกลี้ยกล่อมกันคอแห้งคุณผู้ชม
สามชั่วโมงอากาศมันก็ร้อนนะ
นายอานนท์เขาก็ยังเดินเดินนั่งนั่งนอนอยู่บนหลังคาสังกษีนั่นแหละ
นายกอบตก็เลยแบบเอาไงดีไม่ลงมาสักที
เจ้าหน้าที่ก็รออยู่ด้านล่างเกลี้ยกล่อมก็แล้ว

แล้วเดี๋ยวดูนะว่าเขาจะรับปากไหม
ว่าจะลงมาไหมนี่นี่นี่ตอนที่นายกขึ้นไปนายกอบตขึ้นไปเกลี้ยกล่อม

คือพูดตามเขาทำทำให้เขาสบายใจ ครับ เขามีปัญหาอะไรครับ เขา
ลักษณะอาการ ลักษณะอาการของคนเมาเนาะ ครับ อย่างว่า คือจะพูดละเมอเพ้อพกไป
คนซึมเศร้าด้วยลักษณะประมาณนั้น โอ้โหนี่นายกอบตบอกว่า
กว่าจะเกลี้ยกล่อมได้นะคือเขารับปากแล้วว่าเขาจะลงมาแต่ก็ขอ
เดี๋ยวไปทำความสะอาดเดี๋ยวขอไปซ่อมหลังคาก่อน
แล้วทีนี้ตอนที่เขาลงมาคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็ได้ยินใช่ไหม
คือหลังคาข้างบนมันก็มีพังเสียหายแล้วค่ะ
โป๊กตอนที่นายกอบตกำลังให้สัมภาษณ์เราอยู่
ต้องซ่อมหลังคาข้างบนอะนะทีเนี้ยค่ะ นายอานนท์เนี่ย
เขาเป็นอะไรรู้ไหมเขาเคยติดยา คลั่งพ่อแม่ก็เลยไม่ไหวแล้วอืม
อานนท์ไปส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชอยู่พักใหญ่เลยแหละ
เนี่ยที่มาก่อเหตุนี่เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลได้สองวันเองนะ
ไม่รู้ว่าจะกลับไปเสพยาอีกหรือเปล่า
ถึงอาการขึ้นไปปีนหลังคาแบบนี้อาการเหมือนกับกำเริบ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะน้อยใจด้วยที่พ่อแม่ส่งตัวไปรักษา

พ่อแม่อยากส่งตัวลูกไปรักษาไปบำบัดเพื่อให้หาย
แล้วดูสภาพบ้านสิที่มัน พังเสียหายพังหมด
บานหน้าต่างประตูอะไรที่มันแตกแบบนี้เนี่ยนะคะ
ฝีมือของอานนท์ทีนี้ยังไงดี
โอ้โหถ้าเกิดกำแพง จะทะลุเป็นรูขนาดนี้ โอ้โ ฮ
พ่อแม่บอกว่าไม่รู้ว่ารอบนี้อานนท์จะโกรธอีกหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ต้องส่งกลับไปรักษาอีกรอบนึง
เอาให้ขาดเลย เลิกยาบ้าให้ได้ ใช่ ใช่ครับ